วันหยุดแบบนี้นะคะมาดูกันต่อมาฟังเพลงกันดีกว่านะคะ
เพลงจากพระเอกคนนี้นะคะเจมส์จีรายุค่ะคุณผู้ชม
แต่บอกก่อนนะคะไม่ใช่เพลงประกอบละครหรืออะไรนะคะ
เป็นเพลงที่เจมส์จีตั้งใจตั้งใจจริงนะคะร้องเองควักเงินเองเลย
ทำเองด้วยเหรอเปิดค่ายเองเลยนะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งตอนนี้เจมส์จิรายุนะคะหันมาจับไมค์ร้องเพลงขอทำตามความฝันเป็นนักร้องค่ะ
เรียกว่าทำเองลงทุนเองแต่นางบอกว่าไม่อยากฟังคนเดียวนะพี่
จีปล่อยซิงเกิ้ลแรกนะคะชื่อเพลงว่าเป็นประจำเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
ผ่านมาสองอาทิตย์นะคะยอดวิวแปดแสนวิวแล้วคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะตอกย้ำความเหงาช่วงนี้โควิดมา
ขอปล่อยเพลงที่สองนะคะชื่อเพลงว่าค่อยไปค่ะมากระชากใจแฟนเพลงค่ะ
ซึ่งนะคะในส่วนของเอ็มวีก็เป็นแนวสดใสแถมเจมส์จิยังขอโดดไปแจมนะคะ
เปลี่ยนลุคเป็นแนวไซไฟเก๋ให้ดูค่ะเนี่ยที่ใส่หัวเมื่อสักครู่เนี่ยแหละค่ะ
คือเขาบอกว่าไม่อยากเล่นเองเล่นเบื่อแล้วอยากเป็นนักร้อง
ก็ดีนะ เพลงนี้จะเพราะขนาดไหนไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ เอาทีละก้าวไหม ตอนนี้ก็คุยไปก่อนรอให้เธอ
ประทับใจ เอาทีละก้าวไหม Yeah ไม่ใช่ว่าทำทุกอย่างแล้วเธอจะยอมมาสนใจ งั้นแค่ลองลองคุยอย่าเพิ่งใจร้อนก็เอาแค่ทีละเรื่องก่อนไหม ค่อยๆไป อืมน่ารัก ไหม ล่ะคะ ชื่อเพลงค่อยๆไปนะคะ ก็จะได้ค่อยๆไป โอ้ น่า รัก
แต่ว่านางบอกว่าฟังกันเยอะนะไม่อยากให้ยอดวิวค่อยไปนะคะ
เออค่ะไม่อยากฟังคนเดียว ได้ซึ่งเราก็โทรถามนะคะ
อาเจมส์จีเอาจริงถ้าเป็นนักร้องเนี่ยอยากจะร้องเพลงหรือ
Featuring กับใคร น้องเจมส์บอกว่าจริงๆผมชื่นชอบนักร้องหลายคนมาก นั่นน่ะสิ
อยากร่วมงานกับทุกคนเลยนะคะ แต่เจมส์จิก็บอกว่าเป็นนักร้อง
ก็ถือว่าหยุดแบบนี้นะคะวันหยุดแบบนี้ก็ได้ดูน้องเจมส์จิ
ก็ปั่นยอดวิวกันต่อไปจ้า โอเค